คุณผู้ชมคราวนี้เนี่ยมันกลายมาเป็นประเด็นกลายมาเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์น่าจะเรื่องยาวต้องตามกันต่อนะคะ ครับ ครับ อะฮะ
เพราะว่าเพจแหม่มโพดำเนี่ยเขามีการมาโพสต์บอกว่าจะแฉ รายการช่องส่องผีคือมันมีหลายประเด็นเหลือเกินคุณผู้ชม
เรื่องเกี่ยวกับการบิดเบือนเรื่องราวในเอ่อเรื่องเรื่องราวในประวัติศาสตร์อันนี้ หนึ่งแหละมีเรื่องเกี่ยวกับการรับบริจาคเอ๊ะว่ามันถูกต้องหรือเปล่าเงิน บริจาคแล้วเนี่ยพอมันกลายมาเป็นประเด็น แบบนี้เนี่ยนะคะก็อยากให้ทางหน่วยงานเนี่ยเข้าไปตรวจสอบรายการนี้หน่อย ใช่ครับครับ อือฮึครับคือแล้วก็เนี่ย
ตรวจสอบพอเรื่องของรายการผีรายการนี้แหม่มโพดำก็ออกมาตรวจสอบแล้วบอก
มันจะเป็นข่าวใหญ่ยิ่งกว่าข่าวของช้อนอีกนะฮะ
ถูกต้องค่ะทีนี้ไม่ใช่แค่แหม่มโพดำอย่างเดียวไงคุณ
อนตี้สื่อรายการโทรทัศน์ที่บิดเบือนประวัติศาสตร์
จริงเพจออกมาแฉเรื่องนี้ก่อน
แล้วแหม่มก็เลยออกมาแฉต่อ

เรื่องที่จะทำให้ดราม่าช้อนบุรณฮิรัน

มูลค่าความเสียหายทั้งทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรม

เดี๋ยวกูจุดทูปให้คุณท้าวศรีสุวรรณพิรมพักดีประทับ

ก่อนที่จะเข้าคลาสแหกช่องอะไรเนี่ยนะแหกรายการเนี่ยนะฮะ
ขอเชิญลูกเพจไปเล็กเชอร์ที่นี่ก่อน
ซึ่งเพจนี้เขามีการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเงินรับบริจาคของรายการนี้
ใช่ค่ะต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชม
ช่องส่องผีที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเนี่ยนะคะ
คือในช่องในรายการนี้เขาจะมีพิธีกรทั้งหมดสามคน
หนึ่งในนั้นเนี่ยที่รู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันก็คือคุณบ๊วยเชษฐวุฒิวัชรคุณ
นี่คือคุณบ๊วยแล้วก็มีอาจารย์เรนนี่ สุรประภาคำขจร
อาจารย์เรนนี่เนี่ยถือว่าเป็นเหมือนกับคนที่สื่อ
สื่อวิญญาณ อาจารย์เห็นผี แหม่มโพดำก็จวกอาจารย์เรนนี่นี่หนักพอสมควร สื่อกับวิญญาณได้ ใช่ค่ะ
เยอะเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังส่วนอีกคนนึงค่ะพิธีกรก็คือเจมส์สราวุธวรพันธวีโชธ
อันนี้ทั้งสามคนเนี่ยร่วมเป็นพิธีกร ทีนี้เข้าไปดูในเพจเนี่ยนะ ครับ
แหม่มโพดำเขาก็ตั้งคำถามเป็นข้อเลยนะคะอย่างข้อแรก
คือเขาก็พูดถึงอาจารย์เรนนี่ผู้หญิงบอกว่าเคยแอบอ้างว่าประสบอุบัติเหตุ
แขนหักขาหักคืออาจจะคอหักด้วยเอาง่าย
คือเหมือนกับตายไปแล้วฟื้นมาแล้วก็เลยสามารถติดต่อกับผีกับวิญญาณ
รวมถึงบูรพกษัตริย์หลากหลายพระองค์ได้
แล้วก็อ้างตนว่าเป็นเทวดาบิดเบือนประวัติศาสตร์สร้างความเชื่อพิษดาร
ชาวบ้านเอาของประหลาดไปบูชาที่วัดหรือว่าโบราณสถานแห่งนั้น
โบราณสถานหรือวัดได้รับผลกระทบ
แล้วก็ยังมีการหลอกขายเครื่องรางปลุกเสกบูชาผี
แหม่มบอกว่ามีการให้คนเนี่ยบูชากอก้อนหรือว่าเมดูซ่า
ซึ่งมีการขายเหรียญผีให้คนเอาไปบูชาในราคาค่อนข้างสูง
แหม่มบอกว่าเราจะไปบูชาทำไม
เพราะว่าเมดูซ่าเป็นอสุรกายที่เกลียดมนุษย์
และเราจะต้องไปบูชาทำไมยังไง
คือเป็นปีศาจแห่งการทำลายล้างอะ
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะคือมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่สงสัยคือการเปิดรับบริจาค ใช่ครับ
ชื่อบัญชีเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าดูในรายการเห็นไหมคะ
ชื่อบัญชีจะเป็นชื่อของคุณบ๊วยเชษฐวุฒิ
แล้วทีนี้สมมุติเวลาที่มีคนบริจาคไปเนี่ย
กลายเป็นว่าชื่อที่ใส่อยู่ในใบอนุโมทนาบัตรเนี่ย

คือไอ้ใบอนุโมทนาบัตรมาจากการที่เพจแอนตี้
สื่อรายการโทรทัศน์ที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ชาติ
เอาใบอนุโมทนาบัตรซึ่งเป็นชื่อของคุณบ๊วย
ในการบริจาคเงินให้วัดเกือบสองล้านบาทเอามาแฉก่อน
พอเอามาแฉทีนี้แหละแหม่มโพดำเขาเห็น
เออมันน่าจะแฉต่อได้
ก็เลยไปเจาะแฉรายการช่องส่องผีนี้เลย

แล้วก็พูดถึงเรื่องของเงินรับบริจาคนี้ด้วย
บอกว่าเอ๊ะทำไมเอาชื่อของคุณบ๊วยมาเปิดบัญชี
มีทั้งบัญชีธนาคารหลายบัญชีกสิกรกรุงไทย

แต่ถ้าจะคิดบริจาคแบบนี้
ทำไมไม่ให้คนบริจาคเข้าไปในวัดเลย

ทำไมต้องมาเป็นบัญชีชื่อคุณบ๊วย
แล้วทีนี้ล่าสุดเนี่ยนะคือจะไปเปิดมูลนิธิช่องส่องผี
ทีนี้แหม่มโพดำก็เลยบอกว่าโอ๊ยตรวจสอบยากขึ้นไปอีก
มูลนิธิบูชาผีแต่ว่ารับเงินไปช่วยวัด

มันจะเข้าข่ายการหลอกลวงประชาชนไหม
ทีนี้ทางเพจแหม่มโพดำแท็กไปที่กรมการศาสนานะ
ว่าให้ช่วยตรวจสอบในเรื่องนี้หน่อย
เพราะว่าถูกรายการช่องส่องผีกล่าวหาว่า
พ่อเขาตายเพราะโกงเงินกลายเป็นวิญญาณเปรต
คือคิดจะพูดอะไรก็พูดใส่ร้ายแม้กระทั่งคนตาย
แหม่มโพดำเขาบอกว่าครบพร้อมเลยนะคุณนะ

เปิดศึกกับรายการที่มีแฟนเพจเป็นแสน
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะขยี้เอง
แต่พอเข้าไปดูเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คนมาจับผิดรายการเยอะบางคนก็มาบอกว่าอะ
จังหวะการถ่ายทำรวมถึงพิธีกรดำเนินรายการอย่างอาจารย์เรนนี่เนี่ย
การสวดมนต์การมองเห็นอดีตชาติของแขกรับเชิญนี่มันแปลกๆไหม

แต่ทีนี้ดิฉันก็เข้าไปดูในเพจช่องส่องผี

ข้อความที่ชี้แจงเนี่ยยาวเลยคุณผู้ชม ยาวมาก
บอกว่าชี้แจงทุกข้อที่แหม่มโพดำถามที่เพจถามที่คนในสังคมถาม
แล้วอะดิฉันอ่านให้ฟังเป็นบางช่วงบางตอนละกันค่ะ
เพราะว่าตอนนึงระบุบอกว่าขอบคุณทุกท่าน
เราไม่คิดว่ารายการเล็กที่มีทีมงานไม่ถึงยี่สิบคน

ทำให้ทุกคนร่วมกันมาเล่นข่าวโจมตีเรา
เราขออยู่ในที่ของเราแล้วก็ทำความดีต่อไปเถอะครับ
หากท่านใดไม่หยุดอยากเข้ามาชม
เราก็เชิญที่กองถ่ายทำได้เลย
แต่ถ้ายังไม่หยุดพูดความไม่จริงที่ทำให้เราเสียหาย
เราก็พร้อมจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งเราจะทำเท่าที่จำเป็นกับคนที่กล่าวหาเราจริง
ส่วนคนที่พิมพ์ตามอารมณ์พิมพ์โดยไม่ได้ไตรตรอง
หรือเชื่อตามที่อ่านมาอันนี้เราเข้าใจ

ประโยคนึงที่มีการชี้แจงออกมานะครับ
เรื่องของการบิดเบือนประวัติศาสตร์หรือเปล่า
เขาบอกว่าเขายืนยันว่าสิ่งที่รายการทำ

กล้องเห็นไม่มีการตัดต่อไม่มีสคริปต์จริงนะครับ
ขอเชิญชวนคนไม่เชื่อไม่มั่นใจให้มาดูได้เลยนะครับ
หากยังสงสัยเราไม่เคยปิดกั้นให้ใครมาชม
หากเป็นไปได้นักวิชาการหรือใคร
ที่อยากจะมามีส่วนร่วมในการถกประเด็นกับเรา
เราก็ยินดีสามารถที่จะติดต่อเข้ามา
เขาบอกว่าเรื่องของประวัติศาสตร์ที่มันมีอยู่

แต่สิ่งที่รายการนำเสนอ
เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เหมือนคู่ขนานของประวัติศาสตร์
ที่อาจารย์เรนนี่สัมผัสและเห็นรวมถึงรับรู้ได้
เราก็เสนอตามที่อาจารย์เรนนี่เขาสัมผัสได้
มันอาจจะเป็นประวัติศาสตร์อีกแง่อีกมุมหนึ่ง

บอกว่าการทำรายการของเราทำให้เกิดกระแสบุญ
แล้วก็นำพาญาติธรรมทั้งหลายมาร่วมบุญ
ก่อให้เกิดประโยชน์ในเชิงการท่องเที่ยว
แล้วก็ทำให้คนเกรงกลัวต่อบาป
คนละเว้นการฆ่าตัวตาย
คือคนมาเข้าวัดธรรมนุบำรุงศาสนาสวดมนต์รักษาศิลป์

ก็เราได้รับคำบอกเล่าจากวิญญาณ

บอกให้ผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชม

ถูกต้องค่ะแต่ทีนี้เนี่ยทีมงานของเราก็ต้องพยายามติดต่อแล้วค่ะ
ไปถามถึงคุณบ๊วยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณบ๊วยก็ตอบเรานะตอบเบื้องต้น
บอกว่าทั้งตัวคุณบ๊วยเองรวมถึงทีมงานเนี่ย
บริสุทธิ์ใจในการทำความดี
อยากให้คนที่พูดที่ว่าที่โจมตี
ไปดูรายการก่อนแล้วจะรู้ว่าจริงแล้วเนี่ย
คนเราเนี่ยน่ากลัวกว่าผีอีก ครับ
ทีนี้นักข่าวก็ถามค่ะเรื่องประเด็นเงินบริจาคต่าง
คุณบ๊วยบอกว่าเอางี้ได้ไหม
เดี๋ยวผมจะชี้แจงทั้งหมดเลยรอหน่อยได้ไหม
วันจันทร์หน้าคงไม่ช้าเกินไปใช่ไหม
เดี๋ยวไปเจอกันได้เลยที่วัดสะเกด
เพราะว่าทางรายการจะมีการทำบุญที่วัดสะเกด
พอทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วเก้าโมงเช้า
เดี๋ยวผมจะชี้แจงทุกประเด็นที่คนสงสัย

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเครื่องไม้เครื่องมือในการจับผีอันนี้
ผมเคยดูรายการนะผมก็รู้สึกเอ๊ะ
มันจับเรด้าผีได้จริงหรือเปล่า
ต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่าไอ้เครื่องมือจับผีเนี่ย
เวลาที่เขาเอาไปสัมผัสเห็นไหม
คือถ้าเกิดว่าในมุมเล็กมันเหมือนจะมีบางมุม
ที่เห็นเป็นเหมือนกับรูปร่างคนตัวเล็ก
แล้วทีนี้ก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นผีเป็นผีเด็ก

ไอ้เครื่องจับผีเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่นะฮะ
ทำให้เกิดภาพคล้ายโครงกระดูก
เส้นเขียวเส้นอินฟาเรทคล้ายเด็กวาดรูปเนี่ยนะ
โดยระบุข้อความบอกว่าไม่นะ
ในห้องจ่ามีวิญญาณเด็กชาติที่แล้วเคยทำแท้งมาหรือนี่
พร้อมโพสต์สอนการใช้อุปกรณ์ทำให้เกิดภาพคล้ายโครงกระดูก
ซึ่งทำได้ไม่ยากเพียงแค่มีอุปกรณ์อันนี้
จับความเคลื่อนไหวและตรวจจับโครงร่างของร่างกาย
และก็เสียงเพื่อให้ผู้ใช้สามารถบังคับอุปกรณ์หนึ่งหนึ่งได้นะครับจากระยะไกลเขาบอกว่าอาจจะเหมือนจริงๆบางคนเนี่ยเขาเอาอุปกรณ์นี้ไปใช้ในการเล่นเกมด้วยซ้ำ คือเขาบอกหลักๆอะผลิตมาเพื่อใช้เล่น
เกมไงคุณสืบสกุลติดอยู่ตรงเหนือจอทีวีแล้วเราเนี่ยคือต้องติดอยู่ในตำแหน่งที่เสถียรด้วยนะคือนิ่ง

พอถอยออกมาเจ้ากล้องนี้มันจะตรวจจับการเคลื่อนไหวของมนุษย์ได้
ว่าเราทำมือยังไงเคลื่อนไหวยังไงได้
ครับ ต้องอยู่ ในระยะห่างที่เหมาะสม นะฮะไม่ งั้นมันจะประมวลผลผิดพลาดนะครับ ระยะเหมาะสมคือสามเมตรเนี่ย แต่ ถูก ต้อง ค่ะ นี่ไง
ไปส่องโดยที่ถือไปถือมาส่องนู่นส่องนี่ส่องต้นไม้ส่องกิ่งไม้
เครื่องนี้มันอาจจะมีความผิดพลาดในการไปจับภาพต่อไม้กิ่งไม้
กลายเป็นภาพเหมือนเป็นแขนเป็นขาได้
นี่ดิฉันไปดูไปฟังผู้เชี่ยวชาญที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเนี่ย
แต่ทีนี้มันก็มีคนพวกรายการส่องผีเอาไปใช้
แต่ว่าตัวซอฟต์แวร์ของอุปกรณ์เนี่ยเวลาที่เขาไปตรวจจับอะไรก็ตาม
แล้วมันไม่ใช่รูปร่างมนุษย์
แต่ซอฟต์แวร์มันก็จะมีการผิดเพี้ยน
คือจะโยงเป็นรูปโครงกระดูกเหมือนร่างมนุษย์ตัวเล็ก

อันนี้คือมันเป็นความผิดพลาดของซอฟต์แวร์ที่มันเกิดขึ้นได้
ถ้าเกิดคุณเอาไปใช้แบบไม่ถูกขั้นตอน
มันก็เลยจะกลายเป็นเนี่ย
เป็นเหมือนโครงกระดูกตัวเล็กอยู่ข้างล่าง
แล้วคนก็เลยไปตีความว่าโครงกระดูกเล็กนั่นน่ะคือผี
คือไปทำแท้งมามีผีเด็กตาม

ก็เป็นอุปกรณ์นะฮะคินเน็กอะไรเนี่ยนะฮะ ค่ะ

พอเรารู้แล้วว่าอุปกรณ์นี้จริงมันใช้กับทำอะไร
แล้วพอเอามาใช้ผิดวิธีมันจะเกิดผลยังไง
ส่วนเรื่องของเนื้อหารายการ

เพราะว่าเราไปสอบถามจากพลโทพีรพงศ์มานกิจ
กรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.

ได้รับการร้องเรียนเกี่ยวกับเนื้อหารายการช่องส่องผีแล้ว
ซึ่งการพิจารณาตามอำนาจของกสทชเนี่ย
จะดำเนินการได้เฉพาะช่องทางที่ออกอากาศผ่านทางทีวี

เบื้องต้นก็จะติดต่อไปยังช่องที่รายการนี้ออกอากาศ
แล้วก็เตือนด้วยวาจาเกี่ยวกับเนื้อหาที่ออกอากาศ
คือตรงนี้ติดต่อไปแล้วเตือนด้วยวาจาไปเรียบร้อยแล้ว
บอกว่าเนื้อหาที่ออกอากาศมันอาจจะมีความผิด
ตามมาตรา สามสิบเจ็ด พรบการประกอบกิจการกระจายเสียง

เรื่องอะไรล่ะที่ผิดเรื่องความเชื่อนอกระบบค่ะ
แล้วกสทชก็ย้ำเตือนนะต้องระวังการนำเสนอครั้งต่อไปด้วย
ทีนี้เจ้าของช่องเขาก็รับทราบ
แล้วก็ยอมรับการเตือนครั้งนี้ชี้แจงเบื้องต้นด้วยนะคะ
บอกว่าเนื้อหารายการที่ออกอากาศในตอนที่ผ่านมาเนี่ย
มันเป็นการร่วมผลิตกับบริษัทเอกชน
ก็อาจจะไม่ได้ตรวจสอบการอย่างละเอียดก่อนที่จะมาออกอากาศ
ทีนี้การพิจารณาของกศธชเนี่ย
ก็เลยจะทำหนังสือเชิญเจ้าของช่องของรายการช่องส่องผีเนี่ย
มาให้ข้อมูลมาชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดอย่างเป็นทางการ
คือทางรายการเขาจะแถลงหกกรกฎาถูกไหมคะ
แล้วสิบหกกรกฎาคมเนี่ยทางช่องนี้
เขาจะต้องมาชี้แจงกับทางกศธช.
แล้วกสทช.ก็จะพิจารณาบทลงโทษตามขั้นตอนต่อไปด้วย